มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ ชมคะคู่สีเขาซีกันชนิดที่เคยก่อคดีแล้วกลับไปติดคุกครับ
พอไปติดคุกอยู่ด้วยกันก็สนิทกันสนิทกันออกมากลายเป็นเพื่อนสนิท
ครับ แต่เรื่องมันไปเกิดที่งานแต่งงานของเพื่อนอีกคน ยิงกันด้วยเหตุประเด็นแว่นกันแดดอัน เดียว ครับ ครับ
แล้วมันจริงหรือเปล่าไอ้เรื่องแว่นกันแดดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรอดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยิงกันจนตายค่ะที่เกิดเหตุนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบศพของผู้เสียชีวิตก็คือนายสราวุธโคกเขา
เขามีฉายานะคะชื่อว่าโกลาวหนองเจ็ดบาทอายุสามสิบสี่ปี
สภาพเนี่ยนอนจมกองเลือดมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง
กระสุนเนี่ยเข้าไปที่บริเวณกลางหน้าผากแล้วก็ชายโครงขวา
ที่เกิดเหตุยังไปเจอกับปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสอง ห้าปลอกค่ะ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
คือลูกเอียดโพดำหลังจากเจ้าตัวก่อเหตุยิงเพื่อนซีแล้วก็หนีไปพร้อมกับแฟนสาว
ขับรถกระบะสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนแล้วหายตัวไปเลยค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สอบสวนทราบมาแบบนี้ว่า
อย่างที่บอกว่าตัวคนตายกับคนยิงเป็นเพื่อนสนิทกันวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า ธันวาคม
เขาทั้งสองคนเพื่อนสีกันนะเนาะ ก็ไปกับแฟนสาวไปไหน ไปร่วมขบวนยกขันหมากในช่วงเช้าไปสู่ขอเจ้าสาวเนี่ยของแฟนเพื่อน ครับ
ในพื้นที่ตำบลโคกหล่อที่อำเภอเมืองตรัง ทั้งคู่เนี่ยทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยนะคุณ
ตอนค่ำเสร็จงานเช้าเสร็จ ตอนค่ำมันต้องมีงานเลี้ยงใช่ไหมครับ
ก็ไปงานเลี้ยงที่บ้านเจ้าบ่าวค่ะก็มีการนั่งดื่มสังสรรค์กัน
คุณผู้ชมเราทำภาพจำลองเหตุการณ์ให้อันนี้เหตุการณ์ตอนค่ำเลยนะ
นั่งดื่มสังสรรค์กันแฟนสาวของทั้งคู่ก็อยู่ในงานด้วย
อยู่ดีเหมือนเริ่มต้นจากจุดที่แฟนสาวทะเลาะกันก่อน
แฟนสาวเถียงกันไปเถียงกันมาเรื่องของแว่นกันแดดอันนี้จากคำบอกเล่าของคนในงานนะ
ครับ สุดท้ายทั้งคู่ที่เป็นเพื่อนซีกันเนี่ยเข้าไปเคลียร์
เคลียร์ยังไงไม่รู้ไอ้ท่าไหนกลายเป็นมีปากเสียงกันเองนะคะ
ทะเลาะกันรุนแรงมากนายเจริญที่เป็นมือยิงเนี่ย
ไม่พอใจถึงขั้นเดินไปฝั่งตรงข้ามบ้านที่จัดงานเนี่ย
แล้วชักปืนยิงขึ้นฟ้าปั้งปั้งสี่นัด
ตอนนั้นคนในงานแตกตื่นกันหมดเลยนะคะเจ้าภาพเองก็รีบเข้าไปห้าม
สักครึ่งชั่วโมงเหมือนมันคลี่คลายเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในงานเนี่ย
พาตัวนายสารวุฒิกับแฟนสารวุฒินี่คือคนตายนะคุณผู้ชม
พาตัวสารวุฒิกับแฟนเนี่ยเคลียร์กันก่อนเอาแค่นี้เดี๋ยวให้จบตรงนี้
พาไปขึ้นรถที่จอดอยู่ซึ่งมันจอดอยู่ที่ปากซอย
แล้วจะให้สารวุฒิกับแฟนกลับบ้านเนี่ย เพื่อนๆพากันออกมาจะได้จบ ครับ
แต่จังหวะนั้นมือยิงคือนายเจริญกับแฟนสาวไม่ยอมค่ะเดินตามมา
ครับ แล้วท้าทายกันอีกรอบก่อนที่นายเจริญจะกระหน่ำยิงใส่ตัวคนตายคือนายสราวุธเนี่ย
ในระยะแบบเผาขน แล้วเขากับแฟนสาวก็หนีไปนะคะ
นายเจริญขับรถหนีไปไปจอดไว้ที่ถนนกลางสวนยางพาราอยู่ที่บ้านหนองเสม็ดค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโล เจ้าหน้าที่ตอนนี้นำรถไปไว้ที่สภ.ปะเหลียนแล้วนะคะ
ปรากฏบริเวณรถค่ะตรวจสอบรอบตัวรถเนี่ยมีร่องรอยของกระสุนเนี่ย
ในรถเนี่ยพอเข้าไปตรวจสอบโอ้โหคุณผู้ชม
มีกองเลือดจำนวนมากก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของตัวคนยิงหรือเปล่า
หรือเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไปพบปืนเนี่ยแหละค่ะ
ปืนลูกซองยาวน่าจะเป็นปืนกระบอกที่เขาใช้ก่อเหตุ
พาดอยู่กับเบาะที่นั่งเจ้าที่เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ไปดูประวัติกันหน่อยค่ะประวัติของนายเจริญคนก่อเหตุ
คือเขาเคยก่อคดีฆ่าคนฆ่าผู้อื่นนะคะในพื้นที่ในพื้นที่ที่ก่อเหตุเนี่ยรอบนี้นี่แหละสภ.ปะเหลียน
ก็คือนายเจริญก่อคดีเมื่อปีห้าสี่ แล้วพ้นโทษออกมาเมื่อปีที่แล้วปีหกสี่นี่เอง ครับ
ส่วนผู้ตายนายสราวุธก็เคยก่อคดีฆ่าผู้อื่นเหมือนกันแล้วก็มีคดียาเสพติด
พ้นโทษมาได้ประมาณหกเดือน
ทั้งคู่สนิทกันมากสนิทกันตั้งแต่ในคุกเลย
แล้วก็กลายเป็นขาใหญ่ที่คนรู้จักในพื้นที่นั่นแหละค่ะ
อย่างที่บอกว่าสองคนสนิทกันมากถึงขั้นที่
แม่ของคนตายยังบอกเลยว่าสนิทกันถึงขั้นที่เขาน่าจะตายแทนกันได้เลย
แต่กลายเป็นทำไมมาก่อเหตุยิงกันแบบนี้เพราะเรื่องเล็กมาก
ส่วนเมื่อกี้คือคลิปงานเช้านะคุณนะ
งานเช้าที่คนตายกับคนก่อเหตุยังเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกันอยู่เลย

ครับแล้วก็เรื่องประเด็นแว่นกันแดดที่ผู้หญิงทะเลาะกันก่อน
แล้วตอนหลังผู้ชายมาทะเลาะกันต่อ